ตอนนี้ชาวโคราชเขาภาวะกันข้อนจังหวัดแล้วมั้งคะ
เพราะว่าเกิดเหตุการณ์โจรโรคจิตค่ะ

หญิงสาวนักเรียนนักศึกษา

รายล่าสุดเป็นผู้หญิงค่ะคุณผู้ชม

เเงาตะคุ่มตะคุ่มในพุ่มไม้ข้างทาง
แล้วลักษณะคือมันมีใครอยู่ตรงนั้นนะคะ

แล้วมันจังหวะพอดีที่ผู้ชายคนนั้นกำลังช่วยตัวเอง
หันมาเลยค่ะมาช่วยโชว์เลย

ลูกสาวค่ะคุณผู้ชมพอมาถึงจุดเกิดเหตุ

คุณผู้ชมอยากให้ดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะ
นั่นไง

ก็แม่ไม่รู้มันถอดเสื้อผ้าหมดเลย

คือผู้หญิงที่ไปประสบเหตุที่ตกเป็นเหยื่อของโจรโรคจิต

แม่บอกว่าไม่รู้ตอนนั้นมันแก้ผ้าหมดเลย

แต่สามีของของผู้หญิงที่เขาตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเขาจำหมายเลขทะเบียนได้สองห้าหนึ่งเก้าใช่ไหม

แต่ไม่แน่ใจว่าอำเภอตำบลอะไรยังไง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา

อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ผู้เสียหายก็เล่าแบบที่เราเล่าแหละค่ะ
ผู้ชายที่เป็นโจรโรคจิตเนี่ย
บอกว่าอายุอนามสักประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี
ยืนแก้ผ้าพอได้จังหวะที่รถเธอผ่านนะ
คือให้มันเห็นระดับแบบสายตาพอดีอะคุณ

นั่นแหละค่ะเป้าประสงค์ของเขานะคะ
ที่สำคัญไปสอบถามชาวบ้าน
ชาวบ้านบอกว่าไอ้โจรโรคจิตเนี่ยนะ

เนี่ยคุณผู้ชมค่ะคือสอบถามชาวบ้านพบว่า
ผู้ชายคนนี้ไอ้โจรโรคจิตคนนี้
เคยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งนะคะเป็นภัยสังคมนะ
เลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิงเป็นเด็กนักเรียน

ไม่เว้นแม้แต่คนแก่แน่นอนนะคะ
ตอนนี้ค่ะผู้หญิงโดยเฉพาะสาวที่ ตำบลหนองบัวสารา

ตรงนี้เลยใช่ไหม ใช่

ทำอย่างนี้เลยค่ะช่วยเหลือตัวเองแล้วมัน

มันไม่ได้สนใจฝั่งนี้เพราะว่าหนูขี่มาฝั่งนี้

มันก็ช่วยเหลือตัวเองอย่างนี้ อืม
คุณผู้หญิงตกเป็นเหยื่อก็สุภาพมากนะ

พลตำรวจตรีสุจินนิดพาณิชย์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมาบอกว่า
เบื้องต้นยังไม่มีผู้เสียหายรายใด
เข้ามาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนในพื้นที่
แต่แต่ก็ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่
ไปติดตามผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำแล้ว
เพราะอันนี้ลักษณะการกระทำแบบนี้
มันเข้าข่ายความผิดคืออนาจารย์

ถ้าเกิดปล่อยไว้เนี่ยอาจจะเป็นอันตรายกับผู้หญิงในระแวกนั้นได้
คุณคิดดูนะถ้ามันมากกว่าการโชว์
สมมุติว่าจับผู้หญิงไปอนาจารย์ข่มขืนอย่างนี้

ฟังเสียงผู้การโคราชกันหน่อยค่ะ

ถึงแม้ว่ายังจะไม่มีผู้เสียหายก็ตามนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าทางตำรวจเราได้รับข้อมูลนะครับ
ไม่ว่าจะทางสื่อหรือว่ามีผู้มาแจ้ง
แต่ณเวลานี้ยังไม่มีผู้มาแจ้งนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับเราก็ต้องมีก็ต้องมีการสั่งการ
ถึงแม้ว่ายังไม่มีเหตุที่จะร้ายแรง

ซึ่งทางตำรวจตอนนี้ทางตำรวจเรายังไม่เห็นภาพนะฮะ
ก็จะขอภาพมาดูนะขอภาพใบหน้ามาดูนะครับ
แล้วก็ขอตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุที่ชัดเจนนะครับ
ก็จะมีการสั่งการให้กับให้กับทางเจ้าที่ตำรวจ
ก็ปรากฏในสื่อเดี๋ยวจะขอภาพมาดูยินดีเลยนะคะ
ผู้การโคราชถ้าท่านดูเราอยู่เนี่ยเรายินดีนะ
เพราะเมื่อสักครู่นี้คนร้ายขี่ออกมาจากพุ่มไม้

ชัดเจนเลยนะคะคุณผู้ชมผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรี
บอกเพิ่มเติมนะคะว่าตอนนี้ให้ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายและระหว่างที่ยังไม่สามารถตามตัวมาได้
ก็ให้ตำรวจไปลาดตระเวนใช้คำนี้ไปลาดตระเวน
ในจุดดังกล่าวเป็นระยะระยะเพื่อสร้างความอุ่นใจ
ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ